ที่เจ้าหน้าที่นะคะกำลังระดมกำลังในการค้นหาผู้ที่สูญหายจากเหตุการณ์เรือล่มที่หน้าวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วันนี้นะคะสำหรับบรรยากาศที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ
มีตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆเดินทางมาเยี่ยมผู้ที่ประสบเหตุนะคะพร้อมติดตามให้ความช่วยเหลือด้วยนะคะ
ติดตามบรรยากาศพร้อมรายละเอียดล่าสุดนะคะจากคุณนันทพรธาวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ
จนถึงขนาดนี้นะคะตัวเลขของผู้เสียชีวิตภายในโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาล่าสุดตอนนี้ค่ะ
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งคนสาเหตุเกิดจากอาการสำลักน้ำและขาดออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงสมองค่ะ
ในในส่วนของการให้ความช่วยเหลือตลอดครึ่งวันที่ผ่านมานะคะก็ได้มีตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐ
ได้ทยอยเดินทางมาให้การช่วยเหลือรวมถึงเยี่ยมอาการบาดเจ็บของผู้ที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ
บรรยากาศภายในโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาตลอดครึ่งเช้าวันนี้นะคะก็ได้มีตัวแทนจากเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐเดินทางมาเยี่ยม
พร้อมกับให้กำลังใจนะคะโดยได้มอบเงินช่วยเหลือค่ะ
โดยนายเจริญน้อยพินิษฐ์ยุติธรรมจังหวัดกระทรวงของนครศรีอยุธยานะคะซึ่งเป็นตัวแทนกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมค่ะ
กล่าวว่าขณะนี้นะคะในส่วนของกระทรวงเองก็พร้อมที่จะให้เงินชดเชยคุ้มครองตามสิทธิที่ควรจะได้รับอย่างเหมาะสมค่ะ
แต่ทั้งนี้ต้องรอผลการตรวจสอบว่าประกันของเรือนั้นได้ครอบคลุมหรือไม่ซึ่งวงเงินของผู้เสียชีวิตที่ควรจะได้รับนั้นต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาทค่ะ ผู้เสียชีวิตเนี่ยถ้าเป็นผู้เสียหายใน เนี่ยเราก็จะชดเชยเยียวยาให้นะครับแต่เราก็ต้องดูที่ว่าคปภ.นะครับ
เขาจะชดเชยเยียวยาในเรื่องของการประกันเนี่ยเท่าไหร่นะครับในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิ์ถ้าให้เขาชดเชยเยียวยาไม่ถึงแสนเนี่ยเราก็จะมีเงินในส่วนของคุ้มครองสิทธิ์ให้นะครับในชดเชยเยียวยาถมเข้าไปนะครับ ก็คือเพื่อเสียชีวิตในส่วนของผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะครับเราก็จะมาแจ้งได้เลยนะครับในส่วนของก็คือเป็นรายวันนะครับก็คือมีค่า เกี่ยวกับขาดค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้นะครับ
ในส่วนของความสูญเสียรายล่าสุดนะคะมีผู้เสียชีวิตหลังเข้ารับการรักษาภายในโรงพยาบาลเพิ่มหนึ่งคนนั่นก็คือนางสุวิมลบุญรักษ์อายุห้าสิบสองปีซึ่งเสียชีวิตเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้ค่ะจากอาการสำลักน้ำนะคะนายเกษมใจรักสามีชาวมุสลิมอายุห้าสิบสี่ปีเล่าว่าเหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่ต้องสูญเสีย

ก็ทำใจไม่ได้อยู่แล้วนี่ญาติพี่น้องทั้งหลายคน

โดยเพราะความประมาทของคนคนเดียว
หลังจากแพทย์ได้ชนะสูตรศพเป็นที่เรียบร้อย
ญาติญาติก็ได้นำร่างของนางสุวิมลบุญรักษ

กลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอิสลามทันที

พร้อมกับญาติพี่น้องชาวมุสลิมที่ต้องเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ทั้งหมดสิบสองคนนะคะ
เพื่อร่วมพิธีละหมาดที่กุโบมัศยิตอินูรูรอยค่ะ
ในส่วนของความคืบหน้าการดำเนินคดีในวันนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อยู่ระหว่างการสอบปากคำคนขับเรือเพิ่มเติมค่ะ
และรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานด้านนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์นะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเตรียมตั้งกรรมการสอบสวนความผิด
หลังสามารถติดตามจับกลุ่มคนขับเรือไว้ได้นะคะ
สาเหตุคาดว่าจะมีการบรรทุกผู้โดยสารเกินน้ำหนักค่ะ

และผู้โดยสารไม่ได้สวมเสื้อชูชีพตามกฎที่กำหนดไว้นั่นเองค่ะ
ซึ่งถือว่าเจ้าของเรือและคนขับมีความผิด
โดยยืนยันจะให้การช่วยเหลือและเป็นธรรมกับผู้ประสบเหตุอย่างเต็มที่
ทั้งนี้คาดว่าไม่เกินสามวันนี้จะสามารถสรุปสาเหตุเรือล่มครั้งนี้ได้ค่ะ

ผู้เสียชีวิตจะได้รับเงินช่วยเหลือจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
มอบให้ศพละ สองพัน บาทนะคะ
และเงินจากเหล่ากาชาติของจังหวัดช่วยเหลืออีกรายละ สามพัน บาท
แก่ญาติผู้เสียชีวิตทั้งสิบห้าคนค่ะ
ทางด้านของโรงพยาบาลเปิดเผยว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่นั้นมีสาเหตุมาจากอาการสำลักน้ำนะคะ
ส่วนผู้รอดชีวิตก็เป็นผู้โดยสารที่อยู่บนชั้นสองของเรือ
โดยอาศัยว่ายน้ำเอาตัวรอดได้และสามารถช่วยเหลือญาติได้เพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ
ตัวเลขของผู้ที่ถูกส่งตัวมาโรงพยาบาลรวมทั้งหมดขนาดนี้มีจำนวนห้าสิบเอ็ดคน
ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสิบสี่คน
ชื่อว่านางสุกาวานีขันธมะอายุสิบหกปีค่ะ
รวมมียอดผู้เสียชีวิตเป็นสิบห้าคน
เป็นเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแปดคน
และเสียชีวิตที่เกิดเหตุเจ็ดคนค่ะ
ในส่วนของการค้นหาผู้โดยสารที่เหลือตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็ยังอยู่ในการปูพรมของนักประดาน้ำค่ะ
ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ได้นำตัวแทนหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องค่ะ

เพื่อมอบถุงยางชีพรวมถึงมอบกำลังทรัพย์ช่วยเหลือเบื้องต้นในบางส่วนนะคะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นภายในโรงพยาบาลตลอดครึ่งวันที่ผ่านมาค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ